ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเขยพี่เขยน้องที่สกลนครนะครับ
คือเขายิงกันตายค่ะนะฝั่งของผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
อ้างว่ามีปัญหาเรื่องที่ดินกันมาหลายสิบปีแล้ว
เคยซื้อที่ดินสิบไร่จ่ายเงินไปแล้ว
เจ้าหน้าที่มารังวัดมีแค่แปดไร่กว่า
ก็เก็บความแค้นสะสมเอาไว้
จากนั้นมีปัญหาเรื่องวัวเนี่ยนะของมือยิงเนี่ย
เตะไปชนจนรถของผู้ตายเขาพังเสียหาย
ก็เป็นเรื่องขึ้นโรงพักแจ้งคงแจ้งความอะไรกัน

เมื่อวานนี้เห็นผู้ตายเขาขี่รถผ่านหน้าบ้าน
หยิบปืนมายิงเลยนะฮะยิงเขาเสียชีวิตเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสุพศบัวศรีอายุห้าสิบปีนะครับ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตะบนส่องดาวอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร
คนก่อเหตุนี่ฮะ นายทรงชัยล่าพันธ์อายุสี่สิบแปดปี
เป็นคู่เขยนะเป็นเขยผู้น้องของผู้ตาย
หลังจากก่อเหตุแล้วบอกสำนึกผิดตั้งสติได้
มาดูเขยผู้พี่เนี่ยพยายามจะแบกขึ้นรถจักรยานยนต์ไปโรงพยาบาล
แต่แบกไม่ไหวค่ะ เลยตัดสินใจ ถือปืนขี่จักรยานยนต์
ไปหาตำรวจที่โรงพักแล้วก็มอบตัวดีกว่า
นี่ความจริงถ้าช่วยเขาเขาอาจจะไม่ตายนะเนี่ย
นี่ฮะสุดท้ายตำรวจก็พามาดูที่เกิดเหตุ
พบว่าเอ้ามีคนถูกยิงจริงจริงก็ให้ทำแผนเลยนะครับ

นายทรงชัยอ้างว่าโกรธแค้นเรื่องที่ดินอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจคุมตัวไปทำแผนนะฮะท่ามกลางเสียงกลด่าของ เมียของ ผู้ตายนะฮะ
ตอนที่พาไปเนี่ยที่บ้านเนี่ยเขาไปก้มกราบพ่อตาเขาด้วย
ทำไมทำไมทำไมถึงทำไมถึงถึงยิง เรื่องขี้ดินครับ ขายขี้ดินให้ผมแล้วมันบ่พอครับ เอ่อขายยังไง

เอาเดี๋ยวมึง
ไม่ไม่อย่าเพิ่ง ไปไปไปมัน
พอ พอผิดแล้วมา
พอมาใกล้ๆสิ ไม่ไม่ยืนตรงนั้น ยืนตรงนั้นพอแล้ว บ่ได้แล้ว เดี๋ยวไปเลย
ผมบ่เป็นหยัง

โอเคพอละพอละ ผมยอมรับ
ครับ

โอ้โห

ไปที่ บ้านงาน
ศพนะฮะ ซึ่งบรรยา

นายทรงชัยนี่
เสียชีวิตนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุคือนายสุพธนะฮะคนก่อเหตุคือนายสุพธ
อายุห้าสิบปีนะฮะ ยิงนายทรงชัยอายุสี่สิบแปดปีเป็นคู่เขยเสียชีวิตนะครับ
ว่าโกรธแค้นเรื่องที่ดินเรื่องวัวมาทำรถพังเสียหายกัน
แล้วก็ต้องแจ้งความกันเนี่ยนะครับ เราได้คุยกับนางระพินนะฮะ
เป็นภรรยาของผู้ตายบอกว่าปมเหตุที่พี่เขยของเธอ
ซึ่งก็คือคู่เขยกับสามีเธอนั่นแหละมายิงสามีเธอมีอยู่สองเรื่อง
หนึ่งก็คือเรื่องที่ดิน ตอนนั้น เธอซื้อมาสิบไร่
ราคาหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทแต่เป็นที่ดินไม่มีโฉนด
ไม่ได้รังวัดจนกระทั่งพี่สาวของเธอนะ
ที่ชื่อออมสินมาขอซื้อ
ก็เลยตกลงขายต่อให้ราคาสองแสนสองหมื่นบาท
แล้วทางสอบประกอบเขาก็มารังวัดที่ดินทำให้ทราบว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
มันมีแค่แปดไร่ไม่ใช่สิบไร่ ทำให้นายสุพศที่เป็นพี่เขยเนี่ยโกรธ
หาว่าเธอกับสามีเนี่ยโกง ขายที่ดินให้แล้วก็ที่ดินเนี่ยไม่ครบจำนวน
ทั้งทั้งที่ความจริงตอนเธอซื้อมาเนี่ยเขาก็บอกเธอว่ามีสิบไร่
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันปมเหตุที่สองก็คือวัวของพี่เขย
คือวัวของนายสุพศมือยิงนะฮะ ที่เลี้ยงแบบปล่อยอะ
เดินไปตามถนนหนทางเนี่ยมันวิ่งมาชนรถยนต์ของลูกชายเธอ
จนรถบุบ ช่างเนี่ยประเมินค่าซ่อมที่สี่พันบาท
แต่พี่เขยไม่ยอมจ่ายท้าให้ไปแจ้งความ
ก็เลยเกิดความแค้นกันเกิดขึ้นเพราะว่าสามีของเธอเนี่ย
ไปแจ้งความจริง
ผิดเพิ่นว่าอันมันบ่แม่นทางหลวงเพิ่นว่า บัดนี้ รถ
มันก็มีกล้องเนอะก็เลยเอาไปให้ท่านร่องอยู่อำเภอเบิ้งน่ะนะ
ว่าไปผิดกันแน่เขาว่าบ่เขาบ่ผิด
ปลูกยางจนได้กรีดแล้วสิบกว่าปีล่ะ

พอเขาถามเขาก็มาให้การว่าเรื่องนี้แหละ

มันเป็นอย่างก็เบาตะกี้แต่ตอนเขาสื่อใหม่นั่น
สิคืนเงินเขาก็คืนตอนนั้นน่ะ
ขณะที่พ่อตาของผู้ตายและผู้ก่อเหตุนะครับ
พาคุณแซคนัทวินไปดูร่องรอยตรงจุดที่มีการยิงกันนะครับ
ตอนนั้นนายทรงชัยที่เป็นเขยพี่เนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านจะไปกดเงิน
ซึ่งบ้านของผู้ตายกับบ้านของคนก่อเหตุอยู่ห่างกันแค่ร้อยเมตร
ก็ต้องขี่รถผ่านหน้าบ้านคนก่อเหตุนั่นแหละ

พอเห็นแล้วก็โมโหแค้นสะสมอยู่เอาปืนมายิงเขาเลยนะฮะ
แม่ของผู้ตายบอกว่าตอนมาเห็นลูกเนี่ยลูกนอนนิ่งไปแล้ว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ครอบครัวเนี่ยเสียใจมาก

เมื่อวานนี้นะฮะทางพ่อตาของ มือยิงเนี่ย บอกว่าลูกสาวนะ
คือคนตายกับคนยิงก็เป็นลูกเขยของคุณพ่อทั้งคู่
แต่ทีนี้ลูกสาวที่เป็นเมียของมือยิง
หายไปไหนก็ไม่รู้อยากให้กลับมาที่บ้านเหลือเกิน
ยังไงก็มาเคลียร์กันในหมู่พี่น้องพ่อแม่เนี่ยนะครับ
เราก็ไปหาทางภรรยาของคนก่อเหตุนะครับ

ซึ่งวันนี้ก็เอาวัวไปเลี้ยงอยู่กลางทุ่งนานะครับ
ได้เจอกับลูกสาวของนางออมสินนะ
บอกว่าเรื่องที่ดินยอมรับว่ามีปัญหาจริง
พูดให้ฟังว่ามันไม่ตรงตามที่ตกลงกันไว้คือสิบไร่
ก็จ่ายราคาซื้อเนี่ยคือราคาสิบไร่แต่ทำไมพอเขามาวัดที่เนี่ยมันมีแค่แปดไร่
แล้วก็ขอเงินคืนนะแต่ทางครอบครัวคนตายไม่ให้เงินคืน
แล้วการซื้อขายมันก็ผ่านมานานหลายปีแล้วสำหรับตัวเองที่เป็นลูกเนี่ยไม่ได้ติดใจ
ก็ถือว่าเขาวัดมาเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ส่วนเรื่องวัวของพ่อไปชนรถของลูกชายผู้ตาย ซึ่งเขาบอกเขาตีราคาค่าซ่อมมาสี่พัน
ก็เคยบอกไปว่าเดี๋ยวรอกรีดยางได้ก่อนจะเอาเงินค่าซ่อมไปให้
แต่ทีนี้เมื่อสิ้นปีก่อนเนี่ยยังพูดกับสามีอยู่เลยว่าเออมันเริ่มปีใหม่แล้วนะ
อะไรที่เครียดที่เครียดแค้นกันอยู่เนี่ยก็ให้ทิ้งเอาไว้อย่าเก็บมาคิดอีกเลย
เริ่มต้นสิ่งใหม่ดีกว่าสามีก็ยังรับปากอยู่เลย สุดท้ายเกิดเหตุสลดขึ้นจนได้
ซึ่งเธอบอกว่าจะไม่ไปประกันตัวสามีนะฮะอยากให้สามีต้องรับโทษตามกฎหมาย
ผมสิรับกรรมเอาดอกบ่ต้องมาประกันมาหยังดอกว่าซั่นสร้างกรรมเอาแล้วคันได้ติดคุกออกไปนี่ก็สิไปบวชให้เขา
ผู้ที่ทำร้ายเขานั่นว่าซั่น เขาได้บอกไหมว่าเอ๊ะแบบ พอ ทำไปแล้วนี่มันชั่ววูบหรือว่ามันอะไรยังไงบ้าง จ้าว่าชั่ววูบนั่นแหละ ว่าโมโห ขอโทษเด้อว่าซั่นบ่ได้ตั้งใจ
สพสองดาวแจ้งข้อหากับคนก่อเหตุนะครับ คือนายสุพธบัวศรีนะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนต่างนะครับ
ตอนนี้ก็ส่งฟ้องศาลดำเนินคดีตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะฮะ